ดราม่ารถนำขบวนคือเหตุการณ์นี้จบแล้วล่ะ
จบแบบเจ็บเจ็บขนาดไหนคนที่เป็นสารวัตรนำขบวนอนุภาพไป
คนที่เป็นสารวัตรจราจรนำขบวนคือสารวัตรของทองหล่อฮะ
สารวัตรจรสารวัตรจราจรทองหล่อตอนนี้ปุ๊บปั๊บรับโชครายเดียวเลย
โดนเด้งด่วนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปตบยุงสปกบชน ภาคห้า
บังคับการนครบาลภาค นครบาลห้าไม่ใช่ภาคห้านครบาลห้า
เหตุการณ์นี้จบแบบเจ็บเพราะว่าไม่มีคนพูดคำจริงตั้งแต่แรก
ไม่ยอมพูดความจริงตั้งแต่แรกรถเบนท์คันนี้มีรถตำรวจสองคันมอเตอร์ไซค์สองคัน
คือเหมือนกับพูดว่ามันคนละเหตุการณ์กัน
มันมาประจวบเหมาะตรงนี้พอดีนี่คันแรก
คันแรกเขาอยู่อีกสอนอหนึ่งอีกคันหนึ่งก็อยู่อีกสอนอหนึ่ง
คือจุดเกิดเหตุอยู่ในท้องที่สอนอมักกษัน
คันแรกเป็นตำรวจของสนมักกษันเข้าใจได้
ใช่ แต่คันที่สองเนี่ยเป็นตำรวจสังกัดสนทองหล่อ ค่ะ แล้วมาทำไม ก็เขาบอกไงบังเอิญมาบังเอิญมามาโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วเปิดไฟแวบๆมาแบบนี้ พูดไม่ตรงกันนะฮะคุณหมอบุญก็บอกว่าเนี่ยยืนยันจริงๆเลย
นะว่าเรื่องนี้เนี่ยขับรถมาเองแล้วเปิดไฟกระพริบ

จังหวะนั้นมันมาพอดีแต่ความจริงก็คือความจริง
ตรวจสอบแล้วปุ๊บปั๊บรับโชคกับเหตุการณ์นี้ฮะ
ตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์นำเป็นระดับสารวัตรพันธำรวจโท
สังเวียนคำรังศรีสารวัตรจราจรสนทองหล่อ
พอโดนสอบก็ต้องพูดแหละพูดความจริงออกมาว่านำจริงฮะ

ผู้บังคับบัญชาก็คือภูมิกับสนทองหล่อเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัส
ผู้กำกับสนทองหล่อบอกทำแบบนี้ไม่ได้
คือไม่มีหนังสือขออนุญาต
ดังนั้นสารวัตรสังเวียนจะไปขี่มอเตอร์ไซค์นำใคร
สรุปไม่มีหนังสือขออนุญาตใช้รถขบวนนำ

ดังนั้นเนี่ยผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสังเวียนท่านไม่รู้เรื่องไง
จึงจะมีการตั้งกรรมการสอบสารวัตรสังเวียนภายในเจ็ดวัน
แต่ปรากฏว่ามีข้อมูลนี้ประมาณสักเที่ยง
เย็นมาปุ๊บไม่มีแล้วไม่ต้องมาสอบใครแล้ว

เด้งด่วนภายในวันนี้เลย
ให้มาตบยุงที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจนครบานห้า

เอาเวลาราชการไปขี่นำขบวนให้กับนักธุรกิจไม่ได้

คลิปใหม่คือที่จะบอกว่าที่หมอบุญบอกว่า

เขาขี่นำกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

ความจริงมีแล้วมันไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้น

ตอบคำถามว่าณเวลาดังกล่าวเนี่ย

แต่ถ้าท่านเห็นเนี่ยมันมีรถสวนนะคะ

แล้วถ้าเกิดว่าตอนนั้นมันเป็นเวลาวันเวย์

ทำไมตำรวจไม่จับปรับหรืออะไรก็ได้
ก็ถือว่าคนที่มีกล้องเนี่ยคุณผิดแล้วถ้าเป็นอย่างนี้
อย่างนี้แปลว่าอะไรคะเราเว้นปฏิบัติหน้าที่ไหม?
อย่างนั้นอีกหรือเปล่าจะโดนด้วยหรือเปล่านะฮะ
ส่วนสาวเจ้าของคลิปตอนแรกที่ออกมาเดือด
ไม่ยอมหลบรถขบวนนำนี่มีรถขบวนนำเนี่ยนะ
ตอนนี้ภาวะแล้วปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้วทำไมอะ
กลัวอะไรกลัวฮะเป็นชาวบ้านร้านตลาด
เป็นชาวบ้านธรรมดากลัวจะมีภัยคุกคาม

เสริมสร้างจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนน
ท่านบอกเลยว่าคลิปนี้สุดยอดจริง
เป็นหลักฐานชี้ได้ถึงความไม่เหมาะสม
และขอบคุณเจ้าของคลิปเตรียมสมนาคุณ

เตรียมขอบคุณและสมมนาคุณในความกล้าหารเดี๋ยวจะมอบให้หนึ่งหมื่นบาท

สรุปใหม่เหตุการณ์ในการที่ใครจะมีรถขบวนนำได้ไม่ใช่ทุกกรณี
นักธุรกิจร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน

มีกติกาชัดเจนกฎหมายชัดเจนครับ
ผู้ที่จะมีขบวนรถนำได้ในหลวงพระราชนีนี้แน่นอน
ประธานองคมนตรีองคมนตรีนายกรัฐมนตรี

เนี่ยสามเสาหลักที่ค้ำประเทศไทยมีได้
ประมุขแห่งรัฐสมเด็จพระสังฆราชนี่มีได้
รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยมีได้
ประธานวุฒิประธานสารดีกาประธานสารปกครองสูงสุดมีได้
หลัดกระทรวงหรือระดับผู้บัญชาการระดับเหล่าทัพ

หรือกรณีผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญอดีตนายก อดีตองคมนตรี
ถ้าท่านจะขอก็มีได้เช่นกันแต่พอท่านจะพ้นจากหน้าที่
ถ้าไม่มีใครอยากไปมายกตัวเองขนาดนั้นหรอก
ท่านอยากใช้ชีวิตธรรมดาแต่หากอยากจะมีก็มีได้เหมือนกัน
แขกต่างประเทศก็ขอได้เช่นกันนะฮะ
แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ในสาระบบเรื่องของนักธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้าน
ดังนั้นเมื่อมีขบวนนำโดยไม่มีการขออนุญาตจึงเป็นความผิด
แต่คนที่สังเวยไปรายแรกก็คือสารวัตรจราจรทองหล่อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากคลิปนี้เนี่ยคลิปเดียวมันตอบอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ
หนึ่งความถูกผิดถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย